แม้ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
มีการเรียกร้องไม่ให้คู่กรณี
โดยเฉพาะจากปัญหาความขัดแย้งในทะเลจีนใต้
กระทำการใดที่เป็นการยั่วยุ
แต่ว่าการประกาศของกระทรวงกลาโหมจีนในวันนี้
ที่ระบุว่ากองทัพเรือจีนและรัสเซีย
จะร่วมการซ้อมรบในทะเลจีนใต้
ในเดือนกันยายนนี้อาจจะทำให้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้ง
โดยโฆษกระทรวง กลาโหม ของจีน ยืนยันนะครับ ว่า 中俄两国海军将
ปฏิบัติการร่วมซ้อมรบของกองทัพเรือจีนและรัสเซีย

และมีเป้าหมายเพื่อขยายความร่วมมือระหว่างสองประเทศ
ไม่ได้พุ่งเป้าต่อต้านประเทศที่ สาม แต่อย่างใด
ปฏิบัติการร่วมซ้อมรถของกองทัพเรือจีนและรัสเซีย
เกิดขึ้นในขณะที่ปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้
กำลังตึงเครียดหลังอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ตัดสินปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์
ในการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ พิพาทใน ทะเลจีนใต้ของ จีน 奉献者请听见发送 提
ซึ่งรัฐบาลจีนได้ปฏิเสธไม่ยอมรับคำตัดสินดังกล่าว
ขณะเดียวกันจีนและรัสเซียต่างเป็นประเทศสมาชิกถาวร
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ

ยังถือเป็นคู่แข่งทางอิทธิพลในเวทีโลกของสหรัฐและชาติตะวันตก
โดยรัสเซียยังได้แสดงท่าทีหนุนหลังจีนมาโดยตลอด
ในกรณีข้อพิพาททะเลจีนใต้
ฟิลิปปินส์นำประเด็นข้อพิพาทดังกล่าว
เข้าสู่การพิจารณาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ